นี้ก็สวย ดอกนี้สวยมากที่สุดแล้วค่ะ
ในบรรดาที่ยืนอยู่ตรงนี้
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วนะคะ
วันนี้มาท่ามกลางบรรยากาศทุ่งบัวแดงค่ะ
ที่จังหวัดหนองคาย
คุณผู้ชมค่ะณช่วงเวลานี้นะคะ
โอ้โห อากาศเนี่ยมันดีดีตอนช่วงเช้านะคะ
ฟ้าโปร่งโล่งสบายดอกบัวก็สวยด้วยนะคะ
แต่ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่อากาศค่อนข้างแปรปรวน
ฝนมากขึ้นอากาศจะอุณหภูมิจะลดลงก็คือหนาวมากขึ้นนั่นเอง
และนอกจากนี้ลมแรงขึ้นด้วยนะคะ

ภาพถ่ายดาวเทียมนะช่วงเวลานี้จะเห็นว่า
มีกลุ่มเมฆที่อาจจะทำให้เกิดฝนได้ที่ภาคอีสานและภาคใต้
คุณผู้ชมพี่น้องภาคใต้เป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงเวลานี้ฝนมาหรือยังรายงานรายงานกันเข้ามาหน่อยนะคะ

จากเรื่องของปัจจัยที่ทำให้เกิดฝน
ก็คือกลุ่มเมฆที่คุณผู้ชมเห็นนะตอนนี้แล้ว
ลมค่ะปัจจัยเดิมยังอยู่
ลมตะวันตกระดับบนค่ะ
ยังคงพัดพาเข้ามาสู่ประเทศไทย
บวกกับลมหนาวจากประเทศจีนที่จะมีกำลังแรงขึ้น

จากอ่าวไทยเห็นไหมคะมันพัดขึ้นมาแบบนี้

ละสิบถึงสามสิบของพื้นที่ตกทั่วถึงเลยค่ะ

พื้นที่อุบลราชธานีอำนาจเจริญยะโสธร
ภาคเหนือตอนล่างพิษนุโลกกำแพงเพชรก็มา
ส่วนช่วงบ่ายฝนไปไหน

เริ่มตั้งแต่ชุมพรลากยาวลงไปเลย

วันนี้พื้นที่ฝนตกทั่วไทยนะคะ

กรุงเทพมหานครรวมถึงภาคตะวันออกด้วย
ใครที่จะเดินทางออกนอกพื้นที่
หรือว่าไปทำงานพกร่มสักนิดนึงนะคะ
ส่วนวันนี้ค่ะคลื่นสูงขึ้นมานะ
แต่ว่าก็คงไม่น่าเป็นห่วงมากเท่าไหร่นะคะ
ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปค่ะคลื่นสูงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรถึงสองเมตรค่ะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะ
และเนี่ยมีอีกหนึ่งอย่างก็คือเส้นสีแดงนี่คือเส้นของความชื้นที่พัด
ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยอยู่นะคะ
และจะเห็นว่าความโค้งของเส้นเนี่ยหมายถึงว่าเขามีกำลังที่มันแรงขึ้น
บวกกับความถี่ระยะห่างของเส้นนะคะ
นี่แหละลมหนาวเขากำลังพัดขึ้นมาแรงขึ้น
ลมหนาวก็คือสีฟ้าเนี่ยค่ะเห็นไหมคะมาใกล้ประเทศไทยมากนะ
สัปดาห์หน้าเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะว่าเขาถึงไหนแล้วนะคะ
แต่ตอนนี้เองค่ะบริเวณแม่ฮ่องสอนและเชียงใหม่หนาวมากจ้ะนะ
วันนี้เป็นต้นไประมัดระวังเรื่องของสุขภาพให้ดีนะคะ
ช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ลมมันก็แรงด้วยนะ
เมื่อวานนี้ค่ะที่กว้านพยาวลมแรงมาก
นักท่องเที่ยวตกใจเลยค่ะเพราะลมแรงไม่ใช่ทะเลนะเนี่ย
ต้องหยุดให้บริการท่าเรือวัดโลติกะอารามเลยนะ
เพราะว่าจุดนี้จะเป็นลักษณะของโบสถ์กลางน้ำใช่ไหม
แล้วคนก็จะนั่งเรือไปเที่ยวคือเมื่อวานลงไปเที่ยวไม่ได้อะค่ะ
เอาระวัง นอกจากนี้ที่บึงกาฬค่ะ
ผลพวงจากความกดอากาศสูงจากจีน
ก็คือความหนาวนี่แหละพอมันพัดเข้ามาฝนตกที่บึงกาฬค่ะ
แต่ทีนี้ชาวนาก็ดีใจนะเพราะว่าหวานข้าวนาปรังไปไม่นาน
มีน้ำลงมาแบบนี้ข้าวต้องดีแน่เลยนะคะ
จากก่อนหน้านี้ที่ดินแตกระแหงแต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าเริ่มดีใจค่ะ
ดีใจกับชาวนาด้วยนะคะเตือนเรื่องของลมนี่แหละ
ลมเนี่ย เมื่อวานเนี้ย เมื่อวานเนี่ยลมว่อยๆ แม่นบ่ สาวภาคอีสานเอิ้นลมว่อยๆ
ลมวอยแปลว่าลมมันค่อยมาเบาแล้วมันเย็น